เจ็ดนาฬิกาหกนาทีแล้วนะครับติดตามเช้าข่าวชัดโซเชียลครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ถ้าดูหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐก็จะเห็นภาพข่าวนี้แหละฮะ
หินถล่มสภาพก้อนหินขนาดใหญ่บริเวณปล่องโบราณสถานถ้ำเขาหลวงอำเภอเมืองเพชรบุรี
ถล่มกระแทกกระเบื้องที่อยู่ตรงลานพังเสียหาย
แต่เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่ถูกโยงไปว่าตอนทำพิธีในการที่จะซ่อมในการซ่อมแซมเนี่ย
ไม่ได้มีการทำพิธีหรือเปล่าทำให้เกิดอาเภษนะครับ
ดังนั้นก็เลยกลายมาเป็นประเด็นข่าวใหญ่นี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับไปดูสภาพความเสียหายหน่อยฮะ
แต่ละก้อนนะคุณหนักหลายกิโลนะ

ก้อนใหญ่ที่ตกลงมาแบบนี้นะครับ
เป็นหินที่ถล่มลงมาภายในโบราณสถานถ้ำเขาหลวงตำบลทงชัยอำเภอเมืองเพชรบุรี
โดยนายกิติพงศ์พึ่งแตงหนึ่งในคณะกรรมการดู
แล้วก็ตรวจสอบการบุรณโบราณสถานในจังหวัดเพชรบุรี

เมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ได้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของวัดบุญทวี
ผู้ดูแลภายในถ้ำเขาหลวงบอกว่า
ก่อนหน้านี้ก้อนหินก่อนหน้าที่ก้อนหินจะถล่มลงมาได้มีฝนตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้ก้อนหินที่อยู่บริเวณปากปล่องถ้ำเขาหลวง
เกิดการซุดตัวและก็ตกลงมาบริเวณกลางโถงถ้ำ
ใกล้กับพระประธานที่ทางกรมศิลปากร
กำลังดำเนินการบุรณะซ่อมแซม
น้ำหนักของก้อนหินแต่ละก้อนเขาบอกโอ้โหหลายกิโลห้ากิโลนะคุณเป็นอย่างต่ำ
ทำให้พื้นกระเบื้องหน้าวัวแตกหักเสียหายเป็นวงกว้าง
พื้นกระเบื้องหน้าวัวนี่ก็คือกระเบื้องลักษณะขนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
บางคนก็เรียกว่ากระเบื้องว่าว
บางคนก็บอกกระเบื้องหน้างัวหน้าวัวเนี่ยนะครับเสียหายเลย
ขณะนั้นมีนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนสองคนที่กำลังยืนถ่ายรูปอยู่บริเวณใกล้นั้น
โชคดีครับวิ่งหลบก้อนหินที่ตกใส่ออกมาได้ทันจึงไม่ได้รับบาดเจ็บ
เรื่องต้นทางช่างผู้รับเหมาได้ดำเนินการ
กั้นพื้นที่บริเวณก้อนหินถล่มไม่ให้นักท่องเที่ยว
และผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในจุดเกิดเหตุ
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบต่อไปนะครับ
โดยนายกิติพงศ์เปิดเผยนะครับว่าเหตุที่เกิดขึ้น
ชาวบ้านเชื่อแบบนี้คุณว่าอาจจะเป็นเหตุอาเภษ
เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่มีการบวงสวงก่อนที่จะดำเนินการบูรณะซ่อมแซม
โดยเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ในรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่สำนักแห่งนี้ที่วัดแห่งนี้สร้างเนี่ย

น่าจะเกิดกับเกี่ยวกับการ อาเพศนี้หรือเปล่า
เพราะว่าเริ่มบุรณะถ้ำเขาหลวงเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ก็บอกว่ามีเรื่องเกิดขึ้นมาตลอดเลยนะครับ

แต่ว่ากรมศิลปากรตอนนี้ก็ ต้องเข้ามาดูแลนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าอยากให้กรมศิลปากรเข้ามาทำพิธีบวงสวง
ก็เป็นเรื่องความ เชื่อของชาวบ้านใน พื้นที่นะคะเป็นเรื่องความเชื่อด้วย นะครับ